รอยพระบาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยังจารึกอยู่ในใจของชาวจังหวัดนครพนม
โดยเฉพาะภาพแห่งประวัติศาสตร์ที่พระองค์ทรงโน้มพระวรกาย
เพื่อรับดอกบัวจากหญิงชรา เป็นภาพที่ประชาชนคนไทยทั่วประเทศยังจดจำนะคะ
ไปติดตามได้จากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตามรอยพระบาทจังหวัดนครพนมค่ะ

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
สักการะองค์พระธาตุพนมถึงห้าครั้ง

เป็นพุทธเจดีที่บรรจุพระอุรังคธาตุ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ประดับตกแต่งด้วยศิลปะลวดลายอันวิจิตรประณีตทั้งองค์
เป็นที่ศรัทธาของคนไทยและคนลาวมาช้านาน
ดังสัญลักษณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยเฉพาะหลังพระธาตุพนมพังทลายลงจากภัยธรรมชาติ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จพระราชดำเนินไปในงานพิธีสมโภช
และอัญเชิญพระอุรังคธาตุขึ้นประดิษฐานทางทิศตะวันออกของพระธาตุพนมองค์ใหม่
และทุกครั้งประสบกนิกรชาวนครพนมก็ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีคุณลักษณะที่เด่นๆ หนึ่งอ่อนน้อมถ่อมตน
ทรงวางพระองค์ งาม เวลาพระองค์ตรัส กับใครก็ตามจะแผ่วเบามาก

สติสำรวมมากอย่าง
ทรงรับดอกบัวจากคุณยายตุ้มนี่ ยังให้เกียรติแก่ ผู้เฒ่า
ภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า โน้มพระวรกายรับดอกบัวจากนางตุ้มจันทนิต หญิงชราวัย หนึ่งร้อยสอง ปี
เกิดขึ้นขณะที่พระองค์เตรียมเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับแรมณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
หลังนมัสการพระธาตุพนมครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ราษฎรจากทั่วสารทิศต่างรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
โดยเฉพาะบริเวณสามแยกถนนชยางกูล เรนูนคร อำเภอธาตุพนม
ที่นางตุ้มได้นำดอกบัวสีชมพูสามดอกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
นายอานัทบุญนาคหัวหน้าช่างภาพส่วนพระองค์ได้บันทึกภาพในวินาทีสำคัญ
ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์สุดแสนประทับใจคนไทยทั้งประเทศ
อนุสรณ์สถานแม่เฒ่าตุ้มจันทนิตจึงตั้งตระหง่านอยู่ใกล้บริเวณที่แม่เฒ่าได้แสดงความจงรักภักดี
จะโดนโดนศีรษะของคุณยายตุ้มนะพระ เศียรของพระองค์ท่าน
นี่แหละเป็นความภาคภูมิใจที่คนภาคอีสานคน จังหวัดนครพนมหรือทั่วประเทศ
เห็นภาพนี้แล้วประทับใจมากที่สุดเลย
อนุสรณ์สถานแห่งความสงบภูพานน้อย ตั้งอยู่อำเภอนาแก
ที่ที่เคยเป็นพื้นที่สีแดงฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มคอมมิวนิสต์
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมหน่วยทหาร
ภายในฐานปฏิบัติการภูพานน้อย วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพัน
ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทให้ทหารนำแนวทางการพัฒนา
รวมถึงการรู้รักสามัคคีปรองดองช่วยเหลือประชาชนแก้ไขปัญหา
ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงจนประสบความสำเร็จ
ทำให้กลุ่มคอมมิวนิสต์ยอมวางอาวุธออกจากป่าและหันหน้าร่วมพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
นอกจากนี้ยังมีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำบ้านดอนพัฒนา และอ่างเก็บน้ำบ้านดงน้อย
ซึ่งอยู่บริเวณเทือกเขาภูพานน้อย เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำสำหรับอุปโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี
สิ่งใดที่ มันบ่เพียงพอใน ตำบลในเขตหมู่บ้านในเขตจังหวัด นครพนมนี่
เพิ่นก็ได้ชี้แนะแนวทาง ให้การทำมาหากินสำหรับเกษตรกร

อนุสรณ์แห่งความสงบภูพานน้อยจึงเกิดขึ้น
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า

และเตือนใจให้มีความรู้รักสามัคคี
ตามที่ได้พระราชทานแนวทางในการปฏิบัติ

เกิดความสงบร่มเย็นจนถึงปัจจุบัน
อบจนี่ก็มีแนวโน้มแนวแนวทางที่จะทำเป็นต้นแบบ
ในการที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียง
แต่เราเริ่มต้นจากที่บ้านรองนายกก่อน

รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จจริง
แต่ก่อนได้ยินแต่ พ่อหลวงของเราบอกว่า

เราก็ไม่เข้าใจว่ามันพอเพียงยังไง
เพราะว่าพอเราทำเองแล้วนี่จะรู้เลยว่า

เราสามารถที่จะกำหนดรายได้ให้กับตัวเองได้เลยว่า

เอาโครงการของท่านที่ท่านเอาไว้ให้เรานี่

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัด